มาดูเรื่องแบบว่าตึงเครียดซีเรียสนิดนึงดีกว่า
หลังจากที่เธอนั้นเนี่ยโดนเอารูปนะไปแอบอ้างค่ะ
อาหารเสริมลดน้ำหนักนะนำรูปเธอไปเนี่ยแอบอ้าง
ล่าสุดเนี่ยสาวบุญมาอัปเดตความคืบหน้าให้ได้ฟังกันแล้วนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าอุ้ยเคลียร์จบด้วยดีเอ้า happy ซะงั้นเลย
เป็นอีกหนึ่งคนดังที่เจอกับเรื่องหัวจะปวดข้ามปีเลย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า

อาจจะเป็นเนี่ยนะเพราะความผอมเพียวนะคะ
เป็นเหตุหรือเปล่าเลยทำให้เธอเนี่ยนะถูกแบรนด์อาหารเสริมแบรนด์หนึ่ง
เอารูปไปแอบอ้างแล้วก็ใช้เพื่อการโฆษณาค่ะ
ซึ่งสาวบูมเนี่ยก็มาบอกข่าวดีบอกว่าเออล่าสุดเนี่ย

เธอก็ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เข้ามาช่วยเหลือ
พร้อมบอกว่าที่เธอไม่ได้ฟ้องร้องบริษัทอาหารเสริมนะ
เพราะเธอมองว่าการกว่าจะจบเรื่องมันคงใช้เวลานาน
คุณผู้ชมขึ้นโรงขึ้นศาลใครก็ไม่อยากมีเรื่องหรอก
แล้วก็เลือกแจ้งความเพื่อยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็อยากเตือนให้ผู้บริโภคนั้นไม่หลงเชื่อซะมากกว่าค่ะ

คือเหมือนกับ พี่ที่กองปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
ก็ได้มีการแบบว่าจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
เขาก็ไปตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้
คือจริงแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้มีแบบการจดการอะไรอย่างนี้ที่ถูกต้องด้วย

ใช่ค่ะแต่ก็รู้สึกดีมาก
เพราะว่าเหมือนกับบูก็ไม่อยากให้ใครแบบ
เจอเหตุการณ์ว่ากินไปแล้วเกิดอันตรายอะไรแบบนี้
ยิ่งแบบเหมือนกับใช้ภาพของบูมด้วยอะไรแบบนี้

เออ เรื่องจริงนะมันเป็นภาพมันเป็นหน้าเรานะคะ

บูมเขาดูแลตัวเองออกกำลังกายด้วยตัวเองนะ
ถึงได้รูปร่างแบบว่าลีนแบบนี้
เออนะคะคุณผู้ชมกินดีออกกำลังกายดีนั้นน่าจะช่วยได้
ในงานเดียวกันได้เจอพี่ก๊อฟค่ะคุณกันพักดีวิจิตรนะคะ
ตำนานปิ้งไก่อังกอร์ เออจำได้จำได้
บอกเลยคนนี้ทุกคนคุ้นหน้ากันดีเจอพี่ก๊อฟแต่ละครั้งค่ะ

งานนี้ก็เลยขออดแซวไม่ได้นะว่าเป็นเพราะ
หลายคนคงเห็นภาพกันแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

จ่อไมค์ถามแบบนี้พี่ก๊อฟก็ไม่ปฏิเสธนะคะ
พร้อมกับบอกว่าอายุต่างกันยี่สิบปี
พี่ก๊อฟเนี่ยสี่ปลายนะ

คุณผู้ชมบอกเลยว่าไม่มีปัญหา
บกันมานานนะคะปีกว่าพร้อมกับแซวตัวเองว่า

นี่ เรื่องจริงเรื่องจริง

นี่ น้องๆนิดเดียว

แล้วแม่เขาแม่เขาอายุน้อยพี่ปีนึง
เงี้ยครับ เราหน้าเด็กด้วยก็เลยคบแฟนเด็กได้ ไม่ก็คือโอ้สาธุ อาจจะเป็นเพราะว่า

แต่ว่าพอแบบพอผ่านมามันก็เริ่มชินอะไรอย่างนี้
เหมือนแบบ ไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องสนใจดีกว่า

หล่อ ขึ้น ดูดิดูดิแฟนเขาก็หล่อนะน่ารักนะคะ โอ้ หน้าตึง

คือแบบว่ามีความสดใส มีแต่ความแบบน่ารักนะคะ

เราสามสิบกลาง ต้องสิบห้าแล้วแหละภาคผู้เยาว์